อีกหนึ่งคนที่หายหน้าหายตาจากวงการไปนานเหมือนกัน
ปีแล้วฟังชื่อพัทรินไม่คุ้นใช่ไหมชื่อเมื่อก่อนเดิมชื่อเดิมเขาเนี่ยภูมิวารียอดกมลเออนะฮะ
พยายามอยากจะมีลูกแต่ยังไม่มีสักทีค่ะ

รวมไปถึงผลงานหนังล่าสุดเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวไปฟังนักแสดงขวัญใจไอดอลยุคเก้า
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเราหน่อยค่ะ
เสื้อหลังนี้แย่งซีนมากเลยนะคะ

ปีนี้น่าจะแพลนว่ามีลูกแน่นอน
คือจริงแพลนมาหลายปีแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่สำเร็จสักที

บอกมาตลอดเลยค่ะว่ารับงานปกติค่ะ
ช่วงที่หายก็เป็นครูสอนการแสดง

แล้วก็เบื้องหน้าก็ยังมีรับอยู่เรื่อยอยู่แล้ว
สามีเข้าใจไหมคะการทำงานในวงการอะไรอย่างนี้?
มีเข้าใจค่ะไม่ว่าอะไรเลย
แบบมีฉากนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
มีฉากจูบจริงด้วยค่ะเพราะว่าจริงถ่ายเสร็จแล้ว
เหลือฉากสุดท้ายที่เป็นฉากที่เราจะโกนหัวบวช
ก็มีเป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะก็ปีหน้า

ส่วนโอ้โหผลงานเมื่อก่อนอันนี้เนาะองค์บากเอ่ย
ยุคไปเห็นตัวเล็กแบบนี้คิวบู๊มาเต็มนะจ๊ะ
เมาส์จริงนะคะก็นั่นแหละค่ะหน้ายังเด็กอยู่เหมือนเดิ
โบท็อกไม่ถึงไงถ้ายุคนี้โอ้โห พยายามดันขึ้นนิดนึงได้อยู่